มาแล้วมาแล้วตลอดตลา

มาใกล้คุณผู้ชมค่ะตลาดแห่งนี้ไม่มีอะไรขมทั้งนั้นค่ะ
มาดูราคาสินค้าของเราวันนี้นะคะราคาเนื้อสัตว์เป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยจ้า
วันนี้จะมีราคาอะไรปรับเปลี่ยนไหมนะมาเช็คกันเลยนะคะ
ราคาหมูเนื้อแดงวันนี้ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ สะโพกไก่นะคะ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ก็ห้าบาทต่อฟองจ้า
เช็คราคาของอาหารทะเลกันบ้างดีกว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างราคาเท่าไหร่กันบ้างนะคะ
ปลากระพงขาววันนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะปูม้าสามร้อยบาทต่อกิโลกรัม
หมึกกล้วยแห้งนะคะเจ็ดร้อยบาทต่อกิโลกรัมส่วนหอยแคลงก็สองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมเหมือนเดิมจ้า